ภายในท้องถนนในชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ
ก็ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรำ

เรื่องของการถามหาความรับผิดชอบนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเป็นคลิปขณะที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนมากเท่าไหร่นักนะครับ
เพราะว่ามันจะหลุดกล้องวงจรปิดไปสักนิดหนึ่งนะครับ
รถเก่งคันนี้คุณก็ชนใส่เข้ากับเด็กอายุสามขวบเท่านั้นเอง
วิ่งตัดหน้ารถเก๋งแล้วก็วิ่งเล่นอยู่หน้าร้านขายของชำ
ถูกชนจนร่างของเด็กไปติดอยู่ใต้รถเลยคุณ
และได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เด็กที่ถูกชนเนี่ยก็คือเด็กชายโดโด่นะน้องโดโด่นะครับ
ส่วนรถที่มาชนก็คือรถยนต์สีดำยี่ห้อซูซูกิ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าแปดศูนย์แปดห้ามหาสารคาม
มีสาววัย ยี่สิบห้า ปีเป็นคนขับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ
ทีนี้ครับก็เด็กก็ถูกส่งตัวไปรักษาพยาบาล

แต่ว่าลุงของผู้บาดเจ็บก็คือลุงนำชัยบัวสายนะครับ
อยู่บ้านเล็กที่สิบสี่หมู่เจ็ดตำบลอีสาน

นำหลักฐานกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้
เผยต่อสื่อมวลชนและขอความเป็นธรรมให้กับหลานตัวน้อย
เนื่องจากคนขับรถคู่กรณีไม่รับผิดชอบเลยนะครับ
อีกทั้งแจ้งความกับตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติไปแล้ว
มาร่วมเดือนคดียังไม่มีความคืบหน้า
ทีนี้ครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนขับรถ
นางสาวสุพินเกรดขาวอายุยี่สิบห้าปีคนขับรถ
ซึ่งก็อยู่ในบ้านเล็กที่ ยี่สิบสาม หมู่ แปด
คนตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันนี่แหละครับ
เธอก็ออกมาบอกเล่าถึงเหตุการณ์
ว่าวันนั้นเธอไม่ได้ขับเร็วนะแต่เด็กวิ่งตัดหน้ารถ
และที่สำคัญพอเด็กถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล
เธอก็ควักเงินในกระเป๋าให้คุณยายของน้องไป หนึ่งพัน บาท

จากนั้นเรื่องของค่าห้องค่าห้องพิเศษอะไรอย่างนี้
บอกว่าอยากให้เด็กอยู่ห้องพิเศษเลย
และเธอก็ควักเงินในกระเป๋าให้อีก หกพันห้าร้อย บาท

ตลอดเวลาที่เด็กอยู่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมทุกวัน
แต่ว่าพอน้องกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย

ทีนี้ครับญาติของน้องโดโด่เรียกค่าเสียหายแสน
ทีนี้เธอก็บอกว่าเออเธอก็พร้อมจะรับผิดชอบนะ
แต่คุยกับตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าช่วงนี้อยู่ระหว่างการ
รอผลการตรวจร่างกายของน้องโดโด
ถึงจะเจรจาเรียกค่าเสียหายกันได้
เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ทิ้งเด็ก

ก็อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ทางตำรวจก็จะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกันด้วย
รวมถึงเรื่องของค่าเสียหายต่างด้วยนะครับ